อย่าเชียวนะ ไอ้เจาะเลือดแล้วมาใส่หลอดแล้วห้อยคอทำเท่
แจ้งเตือนนะฮะให้ประชาชนระมัดระวังคือแชร์ภาพการเจาะเลือดจากมือ
ความว่าเขาฮิต นี่ หมอแหลปเตือนเลยอย่าหาทำนะครับ
เจาะเลือดใส่หลอดแก้วแล้วเอามาห้อยคอถ้าเทคนิคการ
เจาะไม่สะอาดจะติดเชื้อได้แถมบางคนจะเอามาแลกกัน
ใส่ นะฮะระวังหลอดแตกแล้วติดเชื้อกันเด้อสัญหาจริงๆนี่นะฮะ
หมอแหลปโพสต์แบบนี้จากนั้นหมอแหลปก็โพสต์คอมเมนต์นะครับ
การพูดคุยกันระหว่างเจ้าของเลือดกับเพื่อนเป็นข้อความลักษณะเหมือนจะขอเลือด
มาแลกกันห้อยคอโอ้ยชาวเน็ตที่เห็นภาพนี้ก็พากันกระหน่ำคอมเมนต์ถึงความไม่เหมาะสมนะครับ
แล้วก็เรียกสติให้คิดให้ดีก่อนทำบางคนบอกคลั่งรักแหละ
ประมาณแบบว่าเนี่ยฉันรักเธอฉันเอาเลือดของเธอมาห้อยคอของฉันไว้
เธอก็เอาเลือดของฉันไปห้อยคอเธอไว้แลกกัน เรามีเลือด ต่างมีเลือดของกันและกัน
โอ้จะติดเชื้อตายเอานะน้องเอ้ยขณะที่ชาวเน็ตบางคนนะคอมเมนต์บอกว่า
ที่คลั่งรักถึงขนาดนี้คุณดูคอเขาผู้ชายนะครับ
คือบรรจุเลือดของเมแกนติดตัวไว้ตลอดเวลา เล่าให้ฟังแต่ไม่ได้ให้ทำตาม
ย้อนกลับไปกุมภาพันธ์นะครับวันวาเลนไทยที่ผ่านมาเนี่ย
เลือดของคุณถูกสวมอยู่บนคอของผมโอ้อย่าไปทำแบบนี้เลย
ทำอย่างอื่นเถอะรักกันแบบอื่นเถอะแสดงรักความรักแบบอื่นเถอะครับ